จะพาพี่ไปกินก๋วยเตี๋ยวเหรอ นะฮะเช้า ใช่
ขอร้อนหน่อย ลิงมันยังหิวเลยเราสามคนก็หิวเหมือนกัน
ถ้าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวธรรมดาธรรมดาโลกไม่จำออก
ข่าวเช้าหัวเขียวห้องข่าวหัวเขียวไม่ได้หรอก
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่เขาดัดแปลงจากรถบัสเก่าเก่าค่ะเออ
ให้บรรยากาศแบบไปนั่งกินตามรถเนี้ยประโลงประโลงโป้งชึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ทัวร์รถอะไรอย่างเงี้ยนะ คือถ้าถ้าไฮโซหน่อยที่เราเห็นเขาเอาเครื่องบินมาทำนะ
แต่นี่เอารถบัสเหรอ รถบัสนี่อ่ามันจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาต่าง
นานาที่เขาก็มีกิมมิคของเขาใช่ไหมอันนี้ก๋วยเตี๋ยวบนรถบัตร
ก็ได้อีกฟิลหนึ่งนะลูกค้านั่งเรียงกันกินอย่างอเด็ดอร่อยกันไป
คือรถคันนี้เขาจอดประจำอยู่ที่บริเวณหน้าวัดบางคราที่บางไซ
พระนครศรีอยุธยาถามว่ามันขับได้ไหมมันคงขับได้อยู่
ขับไปจอดให้คนไปกินกันเจ้าของรถคันนี้เขาบอกว่า
เขาคือคุณลุงประเสริฐสุขสมพืชอายุห้าสิบหกปี
จริงแล้วเนี่ยนะเขาเป็นโชเฟอร์รถบัตรแล้วก็มีภรรยาเป็นกระเป๋ารถเมย์คู่ใจคือคุณทองคำนะฮะ
สุดท้ายไม่ขับแล้วรถมงรถเมย์เอารถคู่ใจมาปรับจากรถประจำทางฟ้าน้ำเงินเนี่ย
สายปฐุมบางไซเนี่ยเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวซะเลยเอาเบาะที่มันเคยให้คนนั่งออกไปซะ
แล้วก็มาดัดแปลงให้นั่งแบบเรียงหน้ากระดานกัน เออขาย ก๋วยเตี๋ยวดี กว่าเออ เข้าท่าเข้าท่า
มันก็ดีเหมือนกันลมข้างบนถามว่าร้อนไหมเขามีพัดลมเพดานอยู่ครับ
ติดโรคเพดานมีฟงมีไฟต่างนั่งกินได้ครั้งหนึ่งยี่สิบคนอย่างสบาย
แต่ถ้าช่วงไหนที่นั่งไม่พอก็ไปตั้งโต๊ะข้างล่างนั่งใกล้สาราก็ได้นะฮะ
ก็บริเวณท่าน้ำวัดนะหรือว่าจุดให้อาหารปลาก็ได้นี่แบบนี้ก็ชิลดีเหมือนกัน
ลองไปคุยกับคุณลุงประเสริฐคุณลุงเนี่ยขับรถประจำทางมาสามสิบปีแล้ว
ภรรยาก็เป็นกระเป๋ามาให้กันพอกันสามสิบปีครับรถคันนี้จริงแล้วอะนะ
มันยังไม่ปลดระวังหรอกมันยังไม่เก่าแต่ทำไมล่ะก็เศรษฐกิจไม่ดีไง
โควิดไงต่างนานาทุกอย่างมันก็แยกไปหมดนะฮะแล้วคนก็นั่งรถเมย์น้อยลง
ทำให้แต่ละรอบเนี่ยคือต้องบอกแบบนี้ว่าคนขับรถเมย์เขาได้เปอร์เซ็นค่าตั๋ว
พอคนนั่งน้อยค่าที่เขาจะได้กลับไปมันก็น้อยเช้าเย็นมันก็ไม่เหลือเงินในการใช้จ่ายเลย
แถมมีภาระอะไรต่อภาษีต่อพรบปีปีหนึ่งก็สี่หมื่นห้าหมื่นบาท
ไหนจะฆ่าศึกหลออีกเขาบอกว่าท้อแท้ไม่วิ่งมาแล้วรถมนรถเมย์เลิกเลิก
จอดรถทิ้งไว้เฉย แต่นั่งมองรถตัวเองทำยังไงดีวะ
ไอเดียขึ้นมาเอาอย่างนี้ละกันรถยังมีอยู่ใช่ไหมดัดแปลงเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวซะเลย
รถบัตรคันนี้ไม่วิ่งรับผู้โดยสารแล้วก็เลยดัดแปลงมาเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวดึงดูดให้คนไปกินนะฮะ
แล้วก็ไปเที่ยววัดบางคล้านะฮะเขาบอกว่าคนไปเที่ยววัดเยอะเอารถไปจอดที่วัดดีกว่าให้คนไปกินนะฮะ
เขาขายก๋วยเตี๋ยวไก่ครับคุณผู้ชมนะฮะมีทั้งแบบน้ำใสมีทั้งแบบต้มยำชามหนึ่งก็ยี่สิบห้าบาทนะ
เปิดมาได้สักหนึ่งสัปดาห์แล้วเขาบอกว่าโอ้โหคนแน่นเลย
แล้วพอบอกต่อกันไปคนถ่ายรูปเซลฟี่เช็คอินมันก็เลยกลายเป็นกระแส
นักข่าวก็ไปเจอก็เลยเอาไปถ่ายให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะฮะ
เอาใครอยากไปกินประสบการณ์แปลกใหม่กับก๋วยเตี๋ยวไก่บนรถบัสไปที่วัดบางคล้าเขาเปิดตั้งแต่เก้าโมง
ผ่านไปผ่านมาก็ลองแวะชิมกันได้เลยนะฮะ นะฮะที่วัดบางคล้าอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เรื่องของการสร้างมูลค่าของที่ท่านท่านมีกันอยู่เนี่ยนะครับมันมีหลักการอยู่สักสองอย่างนะฮะ
ครับอ่า อ่า คือหนึ่งแต่งตัวให้มัน อันนี้ แต่งตัวให้มันแล้ว นะครับแล้วก็สร้างเรื่องราวให้มัน ค่ะ อ่า
นี่ก็สร้างเรื่องราวแล้วนะครับ เป็นการมากินก๋วยเตี๋ยวบนรถบัสนะครับทำ สองอย่างนี้มันจะเพิ่มมูลค่าได้ค่ะ คือ
ทำให้ดูมีสตอรี่ใช่ไหมคะเอาไปพูดต่อได้ แล้วถ่ายรูปมันก็เท่ไงกินก๋วยเตี๋ยวบนรถบัส